ต่อกันที่ทัพศิลปินกว่าห้าสิบชีวิตค่ะเขาได้มีการรวมตัวกันนะคะ
คอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าสืบสารลูกทุ่งคู่ไทย
มรดกวัฒนธรรมของแผ่นดินค่ะซึ่งเป็นการรวมตัวของศิลปินกว่าห้าสิบชีวิตนะคะ
มาไว้บนเวทีนี้ไม่ว่าจะเป็นเอชยามิตรชัยรุ่งสุริยาเปาปาวลีตุ๊กกี้สุดารัตน์
แล้วก็อีกมากมายหลายคนเลยนะคะ โดยสองศิลปินรุ่นใหม่อย่างแป้งร่ำวนาลี
และอาร์ตอัศนัยก็ขอเป็นตัวแทนศิลปินมาเชิญชวนพี่น้องชาวไทยรัฐทีวีหัวใจลูกทุ่ง
ให้ไปร่วมเพลิดเพลินกับบทเพลงสุดฮิตและเป็นอมตะมากมายตลอดสามชั่วโมงเต็ม
ในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้นะคะที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
และเพื่อเป็นการการันตีความสนุกทั้งคู่ก็เลยขอโชว์พลังลูกคอ
เพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยกันสักหน่อยค่ะ
ฐิน รวยระริน เคล้ากลิ่นกองฟาง
หนูไม่รู้ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา
หนูไม่รู้เพราะหูเบาเขาบอกเขามีหนูคนเดียว
ความพิเศษในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ

ปกติแล้วการชมคอนเสิร์ตลูกทุ่ง
ก็จะมีแต่เพลงลูกทุ่งอะไรอย่างนี้แต่ว่าของคอนเสิร์ตของเรานะคะ
ก็จะมีละครเวทีทำให้เราได้รู้ถึงความเป็นมา
ประวัติความเป็นมาของเพลงลูกทุ่งว่าเป็นมายังไง ใช่ครับ
แล้วต้อง ย้ำเลยนะว่ายังไม่มีที่ไหนนะครับ ใครที่ไม่เคยรู้มาก่อนก็จะได้รับ
ที่นี่ที่แรกด้วย ซึ่งปกติแล้วจะเห็นแป้งร่ำในลุคแบบหวานๆ
ร้องเพลงสุนทราพรเบาอะไรอย่างนี้แต่ในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ
แป้งร่ำก็จะมาร้องเพลงเร็วก็จะเต้นให้กระเจิงเลยค่ะ
ความพร้อมนะครับของอาร์ตพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เพราะว่าในคอนเสิร์ตนี้ต้องบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่แล้วก็พวกเราทุกคนนะครับ
เต็มที่กับงานชิ้นนี้นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ย มาดูให้ได้นะ
โดยคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะนอกจากจะได้อิ่มกับบทเพลงเพราะแล้วเนี่ย
ยังได้อิ่มบุญกันอีกด้วยเพราะว่ารายได้ทั้งหมดจากการจำหน่ายบัตรโดยไม่หักค่าใช้จ่าย
มอบให้กับมูลนิธิทันตกรรมในพระบรมราชูปธรรม
กองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมและสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะ
ได้ไปฟังเพลงเพราะนะคะแล้วก็ยังได้ร่วมทำบุญกันด้วยแบบนี้
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลย ใช่ค่ะและยังเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของลูกทุ่งไทยของเราอีกด้วย
เขาการันตีนะคะว่าเวทีนี้จะเป็นเวทีแรกแล้วก็เวทีเดียวที่แปลกแล้วก็แหวกแนวด้วย ใช่ค่ะ